ร้องได้ ถ้าหมดรักฉัน อย่าหัน

จบไปแล้วค่ะสำหรับเกมนี้ค่ะเพลงที่ห้าค่ะครับ

ต้องถามเจ้าตัวเลยคุณเกลร้องไปนี่

เกลฟังเพลงนี้ทั้งที่ไม่เคยร้อง

แม่เปิดวิทยุมั่งอะไรมั่งก็ฟัง
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเงินมันสำคัญกับเราด้วย

ขอให้ถูกทุกคำ
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
เกลร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่าแปดหมื่นบาท
เกล ร้อง
โอเค
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ให้ล้าน

เดี๋ยวพี่จะอธิบายสถานการณ์ให้เกลฟังนะ

ไม่สามารถมองเห็นสีหน้าของทุกคนได้

ที่บ้านก็ปรบมือ
แต่ว่าไม่ได้ยิ้มแย้ม

ร้องไห้ด้วยความดีใจ มันปิติอะที่ทำได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้รับแล้วค่ะแปดหมื่นบาท

จาก เพลงสองรุมหนึ่งนะครับ
นี่ขนาดฟังอย่างเดียวนะ บอกแล้วว่าคนเราถ้ามีทักษะในในการร้องเพลงเนี่ย
บางทีไม่ต้องเคยร้องออกมาแค่ฟังบ่อยฟังอย่างเดียว
โชคดีเพลงนี้มันมันไม่เร็ว ถ้ามันเป็นเพลงเร็วเนี่ยมันไม่ทันแน่ โอเค
เดี๋ยวก่อนคุยกันขอ เก้าอี้นะคะบ้างขอเก้าอี้ค่ะ ดีกว่า
เรียบร้อยทำได้แล้วค่ะตอนนี้มีแล้วแปดหมื่นบาท
คุณแม่เป๊กถามหน่อยว่ากังวลไหมตอนที่น้องตัดสินใจจะเล่นทั้งที่ไม่เคยร้องเคยฟังอย่างเดียว
กังวลไงเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยให้ช่วยเขาให้ร้องได้
ก็ เอาใจช่วยเขา ก็ดีใจที่ร้องได้
กังวลด้วยกลัวด้วยเชียร์ด้วยหลายความรู้สึกในหัวใจนะคุณแม่เนาะ
สุดท้ายก็ผ่านมาได้ตอนนี้ค่ะคุณแม่นั่งกุมมือกับโชกุลอยู่เพราะว่านั่งเก้าอี้ใกล้กัน
ตอนที่ประกาศว่าร้องได้โชกุลเองก็ดีใจกระโดดตัวโยนเลย
ถามพ่อใหญ่ดีกว่าพ่อใหญ่เกลเก่งไหมคะพ่อใหญ่

โอ้โหที่สุดเลยทั้งคู่ทั้งสองแม่ลูกนี่รักมาก

เฉพาะลูกเขานี่ แล้วอยู่ด้วยกันด้วยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ครับ

คุณจืดครับ เราจะมาถามกันเรื่องความรักของคุณจืดกับคุณเกลสักหน่อย ครับ ค่ะ
เจอกันครั้งแรกอายุเท่าไหร่ฮะ

คุณเกลไปเห็นคุณจืดแล้วแบบปิ๊งเลยไหมคะ?

บอกว่าเขาน่ารักอย่างนี้ นี่

ทำไมถึงถึงไม่ละทิ้งปัญหาแล้วแยกกันไปทำไมถึงยังอยู่ด้วย

ในการที่ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้
ใจเขาใจเราคือว่าถ้าเราถ้าเราเป็นเขามั่ง

คือว่าผมสัญญาเขาไว้ว่าจะไปทิ้งเขา

คุณใจหล่อมากค่ะคุณจือ

ที่เขาเป็นดวงตาแทนเรามาสักระยะหนึ่งแล้ว

อยากขอบคุณที่พี่ไม่ทิ้ง
แล้วก็คอยดูแลไปไหนก็พาไป

แล้วก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อค่ะ
เกลคะสมมุติว่าตอนนี้มีคนที่ดูอยู่ทางบ้าน

แต่หัวใจห่อเหี่ยวและท้อแท้เหลือเกิน

อยากบอกว่าให้เขาสู้ค่ะ
อย่าเพิ่งไปท้อกับชีวิต

เรายังแข็งแรงยังทำได้อีกเยอะค่ะ
หนูเป็นอย่างนี้หนูก็ยังสู้เลย
ให้ดูคนที่เขาเป็นมากกว่าเราอย่า

วันนี้เกลอยู่ในรายการของเรา

เพลงหน้าหนึ่งแสนบาทกับหนึ่งตัวช่วยค่ะ
อีกเพียงแค่เพลงนี้และอีกสองเพลงเท่านั้นเกล

สิ่งต่างที่เคยฝันเคยนึกเอาไว้เนี่ย

ตั้งใจให้ดีกับเพลงนี้นะครับ
คงหาไม่ได้นะ คิดกันให้ดีค่ะกับเกมเกมนี้ค่ะวางแผ ครับ
นให้ตรงจุดค่ะ

มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ

จะสู้หรือจะหยุด

เพลงนี้ร้องได้ขนาดไหน

การตัดสินใจต่อไปนี้ก็สำคัญทีเดียว
เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นที่เลือก

แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สี่ ห้าและหกนะครับ

ที่หกค่ะ หกนะครับ

เลือกตัวช่วยครบหมดแล้วนะครับ

ผมจะเปิดให้ดูนะครับ
จากแผ่นที่ไม่ได้เลือกก่อนนะครับ

ที่ไม่ได้เลือกคือเปลี่ยนเพลง

แผ่นที่ห้ามีใครเชียร์แผ่นที่ห้าไหมมีไหม

ให้เบอร์ใครไว้คะ

จะให้ผู้แข่งขันของเราทุกคนให้เบอร์โทรศัพท์

หนึ่งเบอร์ที่คิดว่าจะสามารถช่วยได้จะเป็นใครก็ได้

แล้วก็ให้คุยกันประมาณสักนาทีหนึ่งหรือประมาณนั้นนะครับ
แต่ในกรณีของน้องเกล ไม่ได้ให้เบอร์ใครไว้เลย นะครับ
อาจจะไม่ค่อยมีคนที่เขามีความชำนาญเรื่องเพลงหรือว่าอะไรแล้วก็ไม่ได้ให้ไว้
ตัวช่วยตัวนี้ก็เลยใช้การไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องร้องต้องร้อง
และต้องพึ่งพาตนเองในเวลานี้นะคะ

เพลงที่หกนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ

โซมม้าที่กำลังกลัวลับนาน

กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย
คือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม
นับตั้งแต่อ้ายห่างมาไกลเพื่อหางานทำ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามถามใจ
งานหนักบ่อาย เจ้านายใจดีอยู่บ่
ค่าจ้างเคยขอ ได้ตามที่รอบ้างไหม
สู้งานนานเนิ่นเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ
สุขภาพพลานามัย เป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน
ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
โทรศัพท์มาซับเหงื่ออาย ถามไถ่ให้พอเพลิดเพลิน
กินข้าวแซ่บบ่ พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน
วอนอ้ายอย่าทำงานเพลิน มุ่งทำเงินจนเกินกำลัง
กินข้าวและยัง อีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานซะอ้าย บัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน